เมื่อวานนี้ค่ะวันเกิดของคุณเจนนี่ใช่ไหม
บังเอิญบังเอิญค่ะคุณวุ้นเส้น

จะไม่ถามถึงเรื่องนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะ
ความสัมพันธ์ครั้งเก่าเออเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าเนี่ยแฟนอยากจะเห็นจริงนะว่า

จะมีปาร์ตี้รวมกลุ่มรวมแก๊งกันหรือเปล่านะคะ
แฟนคลับอยากเห็นจริงค่ะคุณ
ซึ่งสาววุ้นเส้นนะก็ยังตอบไม่ได้ค่ะ
และที่ไม่เห็นเพื่อนสาวอยู่ในทริปพังงาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็ทราบแค่ว่าเจนนี่นั้นติดงานค่ะคุณ

ก็นิดหน่อยอัปเดตอะไรต่างมากกว่าค่ะไม่ได้แบบเน้นการคุย
วันเกิดคุณเจนนี่เออมีโอกาสได้แบบ
ไม่ได้คุยอะไรมากมายแต่ก็ไม่ไม่
รู้ว่าจะยังไงขอเป็นเรื่องที่แบบเดี๋ยวเราคุยกับเพื่อนกันเองได้ไหม

ไม่อยากให้มันเป็นประเด็นอะไรอีกอะไรมันมันมัน sensitive นิดนึงนะวุ้นว่าเดี๋ยวไว้ไว้มีโอกาสวุ้นก็ วุ้นก็ยังเป็นเพื่อนเขาเสมออยู่ มีแต่มีแต่ความรู้สึกดีๆค่ะ อะก็ยังมีความรู้สึกดี

คุยกันก่อนนะเออว่าจะยังไงมีปาตรงปาร์ตี้หรือเปล่านะคะ ถ้าได้เห็นรูปในอินสตาแกรมก็เดี๋ยวเราต้องติดตามกันดูนะคะ
ส่วนที่พักนี้ค่ะวุ้นเส้นนะคะดูจะสนิทสนมกับจ๋าณัฐฐาวีรนุช
อดีตคนรักของกึ้งจนถูกโยงไปว่ากลายเป็นทีมวุ้นเส้นไปซะแล้วค่ะ
วุ้นเส้นนะยืนยันว่าเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นน่ะไม่มีใครเป็นทีมใครนะจ๊ะ
กันมาเรื่อยอยู่แล้วค่ะเพียงแต่แบบ วุ้นต้องบอกว่าวุ้นมีเพื่อนหลายแก๊งพี่จ๋าเขาก็แนวแบบเราเราเราคุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแล้วช่วงนี้เขาทำรายการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบชวนไปไม่มีใครทีมใครวุ้นไม่รู้นะวุ้นว่าแบบตอนนี้ทุกคนอาจจะแบบเวลาเจอเจอเราหรือเจอใครก็จะแบบทีมคน
คุณเดี๋ยวนะอย่าลืมนะว่าเขาเนี่ยเป็นวีเจด้วยกันมาก่อนเป็นรุ่นเดียวกันเป็นรุ่นบุก
เบิกเลยแล้วก็เป็นรุ่นที่แคสต์มาด้วยกันเขาเรียกว่าเป็นรุ่นของ
โทษนะคะเป็นรุ่นประวัติศาสตร์เลยแหละทำให้วีเจรุ่นนี้
มีงานต่อแล้วก็โด่งดังมาถึงวันนี้

ใช่ค่ะแต่ว่าดูการให้สัมภาษณ์ของวุ้นเส้นครั้งนี้

ดูไม่เครียดนะคะดูอารมณ์ดีขึ้น
เชื่อว่าสภาพจิตใจน่าจะดีขึ้นตามไปด้วยแล้วนั่นเองนะคะ